คุณผู้ชมมาต่อกันที่มิตรภาพของคุณเป้ยปานวาดแล้วก็คุณแตงโมนะคะ
อย่างที่ทราบกันเมื่อวานนี้เราก็เฉลยไปแล้วนะคะ
ว่าคนที่จะมารับบทบาทคุณจันทร์แทนแตงโมก็คือคุณเป้ยปานวาดนั่นเอง
หลังจากทราบนะคะว่าตัวเองต้องมารับบทแทนเพื่อนค่ะ
คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเป้ยปานวาดเนี่ยทุ่มทุนมากจริงค่ะ
คือเขาไปศึกษาข้อมูลกันมานะคะว่าจริงแล้วเนี่ยค่ะ

แตงโมได้มีการพูดคุยกับทีมงานภูมิกับนะคะ
ก็คือแบบอยากทาเล็บสีแดงทาปากสีแดง

คนดูจะได้อินไปตามบทบาทนั้นค่ะ

ล่าสุดเลยเป้ยได้โพสต์ภาพนี้นะคะ
บอกว่าทำผมสีเข้มแล้วก็เล็บสีแดงแล้วนี่

คือบอกว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่เพื่อนวางเอาไว้

ก็จะเห็นว่าเป็นความตั้งใจจริงนะคะ
ที่อยากจะทำให้บทบาทมันออกมาเหมือน

แล้วก็คือคุณเป้ยบอกว่าอยากให้แตงโมเนี่ย

คุณเป้ยได้โพสต์ภาพสลิปการโอนเงินนะคะ

บริจาคให้อาสาสมัครด้วยนะคะ
หวังว่าผลบุญนี้จะส่งถึงแตงโมนั่นเองค่ะ

พร้อมเขียนคำอนุโมทนาบุญไว้ด้วยว่า
คุณพัทรธิดาพัชรวีรวงศ์นะคะ

ที่คุณเป้ยมีต่อแตงโมมาตลอดเลยนะคะ
ต้องยอมรับว่าความผูกพันเป็นเพื่อนกันมากว่า สิบห้า ปีเนี่ยแหละค่ะ
ก็ทำให้เป้ยตั้งใจที่จะทำทุกอย่างเพื่อเพื่อนจริง
ถึงตัวจากไปแต่ว่าเพื่อนในวงการยังคิดถึงตลอดนะคะ